นี้มาดูคลิปร้อนในโลกออนไลน์กันหน่อยนะคะ
มีการตั้งคำถามกันเยอะแล้วค่ะว่า
ผู้พิทักษ์สันติราชตำรวจทำแบบนี้ได้ด้วยหรือ
ลักษณะคือเหมือนเตะต่อยซ้อมผู้ต้องหาค่ะคุณผู้ชม
เป็นสนจาก เอ่อเป็นตำรวจจากสน.

ชาวบ้านเขาแอบถ่ายไว้ได้
ผู้ต้องหาเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติด

ยังไม่จบเออแบบนี้ต่อค่ะคุณผู้ชมสักประมาณ หกเจ็ด คนตำรวจจากสนหลักสองค่ะ กระบองซ้ำ
ทำแบบนี้ชาวเน็ตก็ตั้งคำถามว่าถึงเขาจะเป็นผู้ต้องหาก็เถอะ
แต่คุณตำรวจค่ะคุณทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
คุณก็เอาเขาไปดำเนินคดีตามกฎหมายตามกระบวนการยุติธรรมสิ
คุณดูสิเห็นไหมยังเตะโอไม่หยุดค่ะ

แบบนี้ค่ะล่าสุดนะคุณผู้ชม
พลตำรวจโทสุธิพลวงปิ่นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ
เราเอาคลิปไปให้ท่านดูแล้วนะคะ
บอกว่าเป็นตำรวจสนหลักสองจริง
ทำร้ายร่างกายผู้ต้องหาขณะที่ไปควบคุมตัวมาดำเนินคดี
ล่าสุดผู้บังคับการตำรวจนครบานเก้า
มีคำสั่งให้ตำรวจที่ปรากฏในคลิปทั้งหมด
ประกอบด้วยสารวัตรหนึ่งนายรองสารวัตรสองนาย

ปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการ

พร้อมกับตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง

การทำของการกระทำของตำรวจทั้งเจ็ดนาย

ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำร้ายร่างกายผู้ต้องหา
ถือว่าสิ่งที่คุณทำเป็นความผิด
ซึ่งไม่เป็นไปตามขั้นตอนการควบคุมผู้ต้องหา
และภาพที่ปรากฏออกมาค่อนข้างที่จะชัดเจน
ว่าต้องมีการสอบสวนก่อน
ผู้ต้องหาเนี่ยตอนนี้ได้รับบาดเจ็บระดับไหนนะคะและตำรวจมีความผิดถึงขั้น
เพราะต้องรอเรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหาทั้งเรื่องของคดีอาญาทั้งทางวินัยยืนยันว่าสิ่งที่มันเป็นปรากฏเนี่ยในคลิปเนี่ย

อย่างที่พบชนบอกไปถึงเขาเป็นผู้ต้องหา

มันมีกระบวนการในการควบคุมตัวผู้ต้องหาอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยพบชนยืนยันเลยนะคะ
ว่าจะไม่ปกป้องลูกน้องที่กระทำความผิดอย่างแน่นอนค่ะ
ผมก็ต้องยอมรับนะครับว่า คือไม่ควรจะทำนะครับ
ยอมรับจริงๆนะครับ จึงได้มีการดำเนินการ
แต่ก็อย่างที่บอกว่า ตำรวจตำรวจมันมีจำนวนมาก
นะครับทางผู้บังคับบัญชาก็พยายามกำชับอยู่ตลอดเวลา
มีการประชุมอยู่ตลอดเวลานะครับใครทำผิดก็ว่าไป
ก็โดนไปก็แล้วกันนะครับผิดอะไรก็ว่าไป
คงไม่มีการปกป้องแน่นอน
คุณผู้ชมสำหรับที่มาที่ไปของการควบคุมตัวผู้ต้องหา
ไปเมายาเสพติดแล้วก็คลุ้มคลั่งที่วัดบุญยประดิษฐ์
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็โทรแจ้งตำรวจตำรวจลงพื้นที่ไปควบคุมตัว
แต่ระหว่างที่ควบคุมตัวผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายนี้เนี่ยมาที่สอนอปรากฏว่า
ผู้ต้องหาค่ะด่าทอตำรวจมาตลอดแล้วพยายามที่จะดิ้นนะคะ
แล้วตำรวจอ้างบอกว่าผู้ต้องหารายนี้เนี่ยมีร่างกายค่อนข้างใหญ่
เพราะฉะนั้นเรื่องของการควบคุมตัวค่อนข้างที่จะลำบาก
ก็เลยอาจจะต้องมีการใช้ความรุนแรงในการควบคุมตัวบ้าง
ที่สำคัญตลอดทางที่มีการควบคุมตัว
ผู้ต้องหารายนี้เนี่ยถมน้ำลายใส่ตำรวจตลอดเวลา
ตำรวจอยากจะสงบสติอารมณ์ด้วยวิธีนี้
ประมาณนั้นพอมาถึงโรงพักสนหลัก๒
ก็เลยกลายเป็นภาพที่เห็นแล้วก็ชาวบ้านก็ถ่ายคลิปเอาไว้
มาแชร์กันในโลกออนไลน์แบบนี้นะคะ
ตอนนี้ผู้ต้องขังรายนี้ถูกควบคุมตัว

แล้วก็ไปตรวจปัสสาวะปรากฏว่าปัสสาวะก็เป็นสีม่วงจริงๆนะ